ส่วนพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะคะเราก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่เมฆนะคะ
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหอาการค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
ถึงกับต้องออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตาไปแล้วนะคะ
หลังจากที่ทนทุกข์ทรมานกับโรคเพอร์ฟิกอยหรือว่าโรคอาการตุ่มน้ำพองเนี่ยค่ะ
มาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์คุณผู้ชมดูเหมือนว่าจะมีข่าวที่น่ายินดีมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าพี่เมฆเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐด้วยน้ำเสียงที่แจ่มใสมากยิ่งขึ้น
บอกว่าตอนนี้เนี่ยแผลเริ่มจะดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ไม่มีตุ่มน้ำขึ้นเพิ่มเติมอีกแล้วค่ะแล้วก็ใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วด้วย
ขอบคุณแฟนและคนใกล้ชิดที่ส่งกำลังใจแล้วก็มาเยี่ยมกันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
แถมยังฝากไปถึงโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูนด้วย
บอกว่าอยากจะหายแล้วอยากจะแข็งแรงเร็ว
จะได้ไปวิ่งกับพี่ตูนในโครงการถัดไปค่ะ
กินยาปกติได้แล้วถึงจะกลับบ้านได้ไปรักษาตัวที่บ้านได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณไทยรัฐทีวีขอบคุณพี่น้องขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับท้ายแล้วเนี่ยต้องขอบคุณ อาจารย์หมอประวิตร อัศวนนท์นะครับทีมแพทย์ของจุฬาตึกภูมิสิริทุกคนที่ดูแล ค่ะ
รปภเอ่ยแม่บ้านเอ่ยอาหารเอ่ย
คนดูแลตึกพยาบาลโอ้โหดูแลดีมากครับ
ต้องขอโทษพี่ตูนด้วยขอโทษทีมมูลนิธิเก้าคนละเก้
ที่ไปตั้งใจไปซ้อมมาเรียบร้อย
แล้วพอถึงวันห้าวันสุดท้ายเนี่ยผมรู้แล้วว่าผมเนี่ยตุ่มน้ำพองขึ้น

ผมขอโอกาสแก้ตัวในงานครั้งต่อไปของ มูลนิธิเก้าคนละเก้าด้วยนะครับ

ก็ต้องฝากกำลังใจส่งให้พี่เมฆด้วยนะคะ
ขอให้หายเร็วนะตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วด้วย